เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับสาวๆ
โดยเฉพาะหญิงที่กำลังตั้งคัน
ปกติถ้าเกิดว่าใครตั้งคันก็จะทราบดีว่า
วิธีการหนึ่งก็คือการเปิดเพลงให้ลูกในคันฟัง
เพราะว่าเป็นการส่งผลดีต่อพัฒนาการของเด็ก
แล้วก็ส่งผลดีต่ออารมณ์ของเด็กด้วย
ฉันเองดิฉันเองก็ เปิดนะนี่เปิดจากโทรศัพท์ ทำไหมคุณทำไหม
แล้วเขาเปิดแล้วเด็กเขาดิ้น
แต่ที่บอกว่าข่าวดีเนี่ยเพราะว่าที่สเปนเนี่ยเขามีการผลิตอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นการตอบสนองทฤษฎีนี้นะคะ
วิธีการก็คล้ายกับใส่ผ้านามัยแบบสอดอะคุณ

นี่ คุณดูภาพไปด้วยแล้วเดี๋ยวฉันจะเล่าไปด้วย

เป็นลำโพงไร้สายที่เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นต่าง
แต่ว่าคลินิกแห่งนี้เนี่ยก็กลัวว่าลำโพงธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ที่เราฟังการทารกเนี่ยอาจจะฟังไม่ค่อยถนัด
เหมือนที่ที่ฉันเองทำเนี่ยเอาลำโพงไปแนบกับท้องเนี่ย
อาจจะลูกไม่ได้ยินเขาก็เลยจัดให้เจ้าลำโพงตัวนี้เนี่ย
เข้าไปอยู่ในช่องคลอด
ในช่องคลอดของคุณแม่นะคะ ต้องขออนุญาตถามว่าคือเป็นการเป็นการสอดเข้าไปใน
ช่องคลอด ใช่ใช่ค่ะคล้ายกับ

ทีนี้เหตุผลถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ
คลินิกแห่งนี้บอกว่าทารกในคันเนี่ย
จะถูกห่อหุ้มด้วยน้ำคร่ำถุงน้ำคร่ำเยื่อต่าง
ผนังมดลูกแล้วก็ผนังช่องคลอดอีกที
เพราะฉะนั้นกว่าเสียงแต่ละเสียงจะเดินทางผ่านแต่ละชั้น
ไปถึงหูของเด็กทารกก็ยากลำบากอยู่
แล้วก็จากผลงานวิจัยทางคลินิกพบว่า
เสียงจะเดินทางผ่านเข้าไปถึงทารกได้ดีที่สุด

ก็เลยนี่แหละค่ะเป็นจุดกำเนิดของเบบี้พอร์ต
ก่อนที่ลูกจะเกิดออกมาเบบี้พอตก็ออกมาก่อน
ไม่แต่เห็นว่ามีระยะเวลาในการใช้ใช่ไหมคุณ

ไม่ได้ใส่ตลอดแล้วก็มีวิธีการใช้ด้วยนะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจะไปสอดตอนไหนล่ะ

คุณแม่ควรใช้ลำโพงตัวนี้

หรือว่าถ้าคำนวณแล้วก็ประมาณสี่เดือน
แล้วก็ควรเปิดเพลงให้ทารกฟังแต่ละครั้งประมาณ ยี่สิบ นาทีเป็นอย่างน้อย
ถึงจะได้ผลต่ออารมณ์ของลูกนะคะ
ซึ่งผลจากการสแกนเด็กทารกในคันเนี่ย
พบว่าเด็กจะมีปฏิกิริยาตอบสนองด้วยนะคุณ
มีทั้งขยับปากดิฉันไม่แน่ใจว่าขยับปากเนี่ยร้องตามเพลงไปด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ขยับตัวไปมาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นนวัตกรรมตัวใหม่สำหรับหญิงที่ตั้งครรภ์
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าแล้วก็เข้าเมื่อไหร่